สั่งซื้อมือถือแต่ไม่ได้มือถือได้อย่างอื่นนะคะ
อย่างรายนี้ได้น้ำยาซักผ้าหนึ่งถุง

จริง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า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

ทำเสียงแบบนี้เพราะเขาเขากะอยู่แล้วว่าเขาต้องโดนหลอกแน่ได้ได้ ผมเดานะให้ผมเดาได้ไหม นะฮะคือสั่ง
โทรศัพท์อะแต่เขย่ากล่องมันมีน้ำฉอกแฉกฉอกแฉกฉอกแฉก โอ้โห มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง นะคะอ่าเดี๋ยว
จะค่อยทยอยเล่าให้ฟังคุณอาทิตราสุดท
เป็นคนโพสต์นะคะเธอบอกว่าเนี่ยเธอดูโพสต์
เฟซบุ๊คของแม่ค้าคนหนึ่งแล้วแชทไปก็ไม่ได้เจาะจงนะ
ว่าจะซื้อโทรศัพท์รุ่นไหนหรอกคือเขาก็ไลฟ์ขายมือถือ
เธอก็ทักแชทไปนะคะไม่ได้เจาะจงว่าจะเอารุ่นไหน
ขอแค่ให้หลานเรียนได้ก็พอเพจตอบรับบอกเดี๋ยวส่งมาให้
แล้วต้องเป็นการเก็บเงินปลายทางเท่านั้นเขาก็มานั่งคิดคิด
ทำไมร้านไม่พูดถึงราคาของเลยอะ
แล้วไม่เห็นพูดถึงรายละเอียดเลยว่าเธอจะได้รุ่นไหน
ถูกหลอกแง่เขาก็เลยแชทไปหาทางร้านบอกไม่เอาละ
ขอยกเลิกการซื้ออันนี้ขนาดตั้งรับแล้วนะ
ร้านบอกยกเลิกไม่ได้ถ้ายกเลิกมีความผิดตามกฎหมาย
นั่น นี่หัวหมออีกนะคะเขาก็เลยเอากลัว
พอสินค้ามาส่งก็จ่ายเงินให้ไปสองร้อยบาท

สองร้อยบาทคือมือถืออะ
เสร็จแล้วก็เลยเป็นที่มาของการถ่ายคลิป
เพราะว่าเธอก็ไม่มั่นใจอยู่แล้วล่ะ
ว่าเธอจะได้มือถือค่ะลองฟังดูค่ะ
เพิ่นบ่น่าสิเฮ็ดแบบนี้ มันบางเทื่อก็คนทุกข์คนยากเนาะค่ะ
นี่ก็มาเฮ็ดจั่งซี้ก็ฝากไปถึงอั่นเพจเพิ่นแหน่
จะเฮ็ดแบบนี้อีกเถอะ อยากฝากพี่ๆน้องๆที่โพสต์ไปนั่นก็อยากเตือนพี่ๆน้องๆ
จะให้ตกล้อคนกลโกงแบบนี้อีก ให้แม่นี่เป็นผู้สุดท้ายซะ
เนี่ยค่ะก็เลยเป็นที่มาของแทนแทนแทนนะคะคือเธอกะแล้วแล้วสั่งไปแล้วยกเลิกไม่ได้
เรื่องนี้เนี่ยตำรวจเองเนี่ยคือหลังมีคดีลักษณะแบบนี้เยอะมากขึ้นนะคะ
วันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกสุวัสดิ์ก็สั่งเลยนะคะ
ให้ดำเนินการอย่างเคร่งครัดแก้ปัญหาให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
จะต้องมีการประเมินกันทุกสามเดือนเพราะว่าคดีโกงขายสินค้าออนไลน์มันเยอะมากจริงนะคะ
ก็อยู่ต่างประเทศ นะคะ ตอนนี้ ตำรวจเองก็ ต้องเรียนรู้คุณ จินก็ตอนนั้นเรา ก็ไม่ได้ ทำกัน
แล้วนำมาปรับปรุงเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็บุคลากร
ซึ่งเขาก็จะมีมาตรการเชิงลุกคือ
ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปในสถานศึกษาไปทำความเข้าใจกับเด็กแล้วก็ประชาชนนะคะ
แต่ที่แน่คนที่ทำแบบนี้มีความผิดนะคะ
ก็คือฐานกู้ยืมเงินอันเป็นการช่อโกงนะคะ
ผิดฐานช่อกงประชาชนตามกฎหมายอาญามาตรา สามสิบ
แล้วก็ผิดเรื่องของการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

แล้วก็ฝากเตือนประชาชนเลยค่ะ
ถ้าหากว่าเราพบแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ในลักษณะแบบนี้ค่ะ
หลอกลวงแจ้งเบาะแสไปที่เบอร์นี้นะคะ
สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งห้าเก้าเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ